คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมนะคะ
เป็นกลุ่มโชเฟอร์แท็กซี่พลเมืองดี
คือโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งอายุแค่สิบเก้าไม่มีเงินติดตัว
แล้วก็อยากจะนั่งรถแท็กซี่เพื่อกลับบ้าน
แล้วบอกกับโชเฟอร์แท็กซี่ว่ายอมที่จะมีเพศสัมพันธ์
เพื่อแลกค่ารถเพราะอยากกลับบ้าน
แต่โชคดีจริงที่เจอโชเฟอร์แท็กซี่พลเมืองดี
นิสัยดีใจหล่อนี่ค่ะเขาช่วยเหลือโดยที่ไม่คิดเงินเลยนะคะ

เขาก็คุยกันในกลุ่มว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้น
เขาเลยบอกว่านี่ยังดีนะที่น้องมาเจอกลุ่มพี่ที่เขาเป็นพลเมืองดีนะ
ไม่เจอใครหลอกใครอะไรไปซะก่อนนะคะ
นี่ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์เรื่องราวนี้นะคะ
บอกว่าขับรถไปส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพไปนครสวรรค์ไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว
ผู้โดยสารเนี่ยเป็นเด็กสาววัยสิบเก้าไม่มีเงินยื่นข้อเสนอยอมมีเพศสัมพันธ์เพื่อแลกค่ารถด้วยซ้ำ
นี่ค่ะ โพสต์นี้บอกว่า งานส่งฟรีน้องเขาวัยสิบเก้าโชคดีเจอกลุ่มพวกเรา ที อาร์ ซี รังสิต
คือน้องเขาเจอผู้ชายหลอกมาทำงานกรุงเทพ โดนยึดเงินกับโทรศัพท์ หมดตัวเลยมาตกรถอยู่ที่ท่ารถแถวรังสิต
ทางกลุ่มแท็กซี่ก็เลยถามเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ใช่มิจฉาชีพ
ก็เลยตัดสินใจลงขันรวบรวมเงินค่าแก๊สตามกำลังที่มีส่งน้องถึงนครสวรรค์อย่างปลอดภัยนะคะ ครับ
มาส่งน้องหลายคนก็เพราะว่ามันเที่ยงคืนแล้ว
นี่ค่ะเขาก็โพสต์บอกเอาไว้นะก็สลับกันขับ
กลัวจะง่วงกลัวจะหลับก็บอกว่าเป็นอุทาหรณ์
ขอให้เพื่อนสมาชิกที่ร่วมช่วยเหลือน้อง
เจริญรุ่งเรืองในอาชีพลักษณะแบบนี้นะคะ
นายวิทยามุนมาตรคนขับแท็กซี่
ที่เจอกับน้องเป็นคนแรกอะนะคะ
น้องผู้หญิงคนนี้ขอเรียกว่าเป็นนางสาวการะเกดนะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนแรกที่เจอน้อง

แล้วก็บอกว่าไปส่งที่จังหวัดนครสวรรค์หน่อย
พอขับรถไปถึงช่วงห้างโลตัสนวรรณคร
น้องผู้หญิงก็พูดขึ้นมาเลยบอกว่าหนูไม่มีเงินค่ารถนะ
ขอเอาตัวเข้าแลกเป็นค่ารถกลับบ้านได้ไหม ครับ
โอ้โห โชเฟอร์แท็กซี่บอกตกใจมากนะคะจอดรถเลยอะค่ะ
มีสมาชิกในกลุ่มประมาณสี่สิบคนนะคะจนนายสัญชัยมุกศิกพันธ์
นายดิเรกศรีฉ่ำนายอนุวัฒน์ชมสนเป็นสมาชิกในกลุ่มเดินทางมาหา
ครับ นี่นะคะพอมารวมตัวกันทั้งสี่
คนเลยคุยกันกับน้องผู้หญิงเลยค่ะคือต้องคุยกับน้องก่อนว่า
น้องเขาเดือดร้อนจริงไหมหรือเป็นมิจฉาชีพหรือยังไง
ครับจนรู้ความจริงทั้งหมดแล้วน้องเขายังยืนยันนะว่า
มีเพศสัมพันธ์เพื่อแลกกับค่ารถเพื่อไปส่งที่นครสวรรค์ก็ได้นะ
แต่ขอร่วมหลับนอนเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ น้องยังยืนยันพูดแบบนี้กับโชเฟอร์แท็ก
ทั้งกลุ่มเลยนะคะ แบบนี้ค่ะคือทั้งกลุ่มทั้งสี่คนเขาเลย โอ้โห
หารือกันคุยกันเลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวไปส่งน้อง
ไม่คิดเงินสักบาทเดียว ตกลงกันแบบนี้นะคะ อืม
นายดิเรกอาสาขับรถแท็กซี่ของตัวเองพาน้องไปส่งค่ะครับ
ก็ให้น้องผู้หญิงเนี่ยนั่งเบาะหน้าข้างคนขับอืม
น้องจะได้คอยบอกทาง ก็นี่นะคะก็กลับบ้าน
ตั้งใจจะไปส่งเลยที่ตำบลศาลเจ้าไก่ต่ออำเภอลัดยาวจังหวัดนครสวรรค์
ครับ นายอนุวัฒน์ นายสัญชัยนายวิทยาตามแผนผังนี้เลยนะคะ
ก็นั่งตามตำแหน่งนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาไปกันหลายคน
จะได้สลับสับเปลี่ยนกันขับระยะทางไกล
จะได้ช่วยกันเผื่อคนนึงง่วงอีกคนนึงมาขับ
แล้วก็เพื่อดูแลความปลอดภัยอะไรกันด้วยนะคะ ดึกแล้วด้วย
และระหว่างทางโชเฟอร์แท็กซี่บอกเลยว่าเพื่อความปลอดภัย
เพื่อข้อมูลที่แบบเป็นหลักฐานอะไรชัดเจน
ประสานสพเก้าหนึ่งเอาไว้ด้วยนะอ๋อเลยฮะ
เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะคะว่าเนี่ยเขากำลังช่วยน้องนะอ่า
กันสี่คนแบบนี้นะไปส่งน้องที่นครสวรรค์นะครับ
พอน้องถึงบ้านอย่างปลอดภัยเนี่ยนะคะก็มีกลุ่มเพื่อนโชเฟอร์ที่ใจดีร่วมสมทบทุนค่าแก๊ส
ได้มาแปดร้อยค่ะ สำหรับการเดินทางกลับกรุงเทพอีกรอบหนึ่งของโชเฟอร์แท็กซี่กลุ่มนี้ค่ะ ครับ ครับ
เขาเลยบอกว่าดีใจมากที่ช่วยเหลือน้องได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แต่เขาก็เลยบอกว่าน้องโชคดีนะที่เจอกลุ่มของเขาเนี่ย
เพราะถ้าไปเจอคนไม่ดีเราไม่รู้ไง น้องจะไปเจอใครบ้างอะ ใช่
เผลอไม่รู้น้องจะถูกแบบลวนลามถูกอะไรหรือเปล่านี่ยังโชคดี
มันก็ฉวยโอกาสเอาเลยอะ ถูกต้องนี่ค่ะก็ส่งน้องถึงนครสวรรค์ยังปลอดภัยค่ะ

ก็คือน้องเขาแบบไม่มีตังค์ที่จะกลับนครสวรรค์ แล้วเขาก็ขึ้นรถผมอะ
ไปลงที่ โลตัสยุธยาแล้วก็บอกว่าเออ อ่าพี่หนูไม่มีตังค์นะ
พอจะมีแลก อะไรประมาณนั้นพี่กับหนูได้ไหมแล้วผมก็สี่โล
หาเพื่อนในกลุ่มให้มาเจอกันที่โลตัสนวะอ่าแล้วก็แชร์ในซีโร่ว่า
พอจะมีเฉลี่ยกันไหมให้ไปส่งน้องที่นครสวรรค์ค่าคงค่าแก๊ส
ก็เฉลี่ยกันไปประมาณนี้ครับพี่ สงสารน้องครับพอดีเราฟังจากซีโร่
จากเพื่อนเออเราก็เห็นใจนะบางทีเราสละเวลาตรงนั้น
เพราะหนึ่งเราก็ขับรถมาตั้งแต่เช้าแล้วไง มันก็ใกล้เวลาที่จะ
หนึ่งไว้ครับโทรไปแจ้งทางสพก่อนว่าเออทางพวกผมสี่คน
จะไปส่งน้องผู้หญิงที่นครสวรรค์อะไรประมาณนี้ครับ
วัยสิบเก้าปีครับน้องก็เล่าให้ฟังว่ารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณกลุ่ม
โชเฟอร์แท็กซี่ทุกคนจริงจริงที่ช่วยเหลือน้องเอาไว้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
มันเริ่มจากช่วงสองสามวันก่อนเข้ากรุงเทพมาหางานทำกับแฟน
พอมาถึงกรุงเทพหางานทำเรียบร้อย
พี่ชายของแฟนชวนไปเที่ยวบ้านที่อุบลราชธานี ก็ไปเที่ยวกัน ครับ
พอไปถึงบ้านแฟนที่อุบลราชธานีแฟนกับพี่ชายก็ดื่มเหล้ากัน
จนเมาทะเลาะกันแล้วผ่านมาถึงเธอพี่ชายแฟนยึดเงินเธอไปค่ะ
บอกเงินก็ไม่กี่ร้อยอะยึดไปหมดเลย
โทรศัพท์มือถือเธอไปด้วย มือถือเธอด้วยนะ ครับ
พอยึดไปปุ๊บปลาทิ้งปั๊บเลยมือถือพังเลยนะคะ
พี่ชายแฟนขู่เธอด้วยนะคะบอกว่าไม่ได้กลับบ้านหรอก
จะไม่ยอมให้กลับ พอตกดึกค่ะเธอก็เลยหาจังหวะหนีออกมาจากบ้านแฟน
มาเจอตำรวจที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่ท่ารถ
แล้วก็ให้เงินเธอนะคะขึ้นรถบขศมากรุงเทพ
ทีนี้ค่ะพอมาถึงรังสิตเหลือเงินแค่ร้อยกว่าบาท
ก็พยายามเดินหาขอยืมโทรศัพท์ของคนแถวนั้นเพื่อโทรหาพี่สาว
แต่ติดต่อใครไม่ได้เลยค่ะเธอบอกเธอท้อมาก
หนทางที่จะกลับบ้านแล้วไม่รู้จะทำยังไง
ก็โบกรถแท็กซี่บอกว่าอยากกลับบ้านที่นครสวรรค์
แต่เงินเธอเหลือแค่ร้อยกว่าบาทนะคะเธอก็เลยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงจริง
คือคิดอย่างเดียวคืออยากกลับบ้านอะ เธอก็เลยบอกกับโชเฟอร์แท็กซี่ว่า
มีเพศสัมพันธ์ด้วยหนึ่งครั้งเพื่อแลกกับค่ารถกลับบ้าน
แต่ฝั่งโชเฟอร์แท็กซี่เป็นคนดีมากจริงไม่เอาข้อเสนอนี้
แล้วก็รวมกลุ่มกันนะคะในกลุ่มของแท็กซี่ที่บอกไปอะค่ะ
ช่วยเธอนะคะไม่คิดเงินด้วยส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัยด้วย
บอกทราบซึ้งใจมากทราบซึ้งใจจนไม่รู้จะทำยังไงดี
ได้แต่ยกมือไหว้ขอบคุณนะคะ ครับ
มันไม่มีหนทางจริงๆค่ะ ถ้าอย่างแบบใครทุกคนไม่เป็นหนูไม่รู้ว่าเหตุการณ์วันนั้นกลางคืนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
เราไม่มีตังค์เราไม่มีโทรศัพท์เราต้องทำยังไงเขาก็มารวมกันแล้วเขาก็มานั่ง
คุยกันว่าจะเอายังไงมาส่งน้อง หนูก็เลยบอกยังไงก็ได้ค่ะพี่ขอให้หนูมาส่งถึงนครสวรรค์ก็ขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยค่ะถ้าวันนั้นไม่ได้เขาแบบหนูแย่แน่ๆเลยเพราะหนูก็ไม่มีหนทางจริงๆ
ทีนี้ค่ะหญิงสาวคนนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องให้พี่ชายแฟนที่ยึดเงินเธอที่ปาโทรศัพท์มือถือเธอพังเนี่ยต้องให้รับผิดชอบ ครับ
ถ้าไม่รับผิดชอบเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีค่ะเธอบอกแบบนี้นะคะ
คือตอนแรกเธอก็ไปหาตำรวจแล้วล่ะ สุดท้ายพอตำรวจช่วยเหลือมาแล้วก็มาถึงกรุงเทพได้ก็ทีนี้ก็เหมือนกับว่า อับจนหนทาง
ใช่ค่ะเธอไม่รู้จะกลับนครสวรรค์ยังไงจากกรุงเทพมีเงินแค่ร้อยเดียวอย่างนี้